วันนี้มีภาพแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะก็สร้างรอยยิ้มให้ได้ประมาณหนึ่งนะคะ
เป็นภาพของบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่ที่ไปช่วยกันทำความดีทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆแบบนี้ค่ะ
จุดที่คุณผู้ชมดูนี่นะคะอยู่ที่เมืองกระบี่
คลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียคลายความเครียดให้กับ เอ่
ผู้คนได้ท่ามกลางวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ถ่ายคลิปนี้
เป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่คุณชานรงค์ลีลาบุรณพงศ์ค่ะ
ผู้สื่อข่าวพูดคุยเรื่องนี้นะคะกับรองนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่
ถามว่าสองคนนี้เป็นยังไงมายังไงเนี่ยสองหนุ่มสไปเดอร์แมนเนี่ย
บอกเขาเป็นจิตอาสาเป็นชาวเมืองกระบี่นี่แหละ
เสนอตัวมาช่วยงานของเจ้าหน้าที่ในการออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
ทั้งคู่ต้องการได้สื่อให้ชาวบ้านเห็นว่า
การทำงานของเจ้าหน้าที่ในการป้องกันโควิดไม่ต่างจากซุปเปอร์ฮีโร่
เขาเป็นการเปรียบเทียบไงคนที่ทำงานตอนนี้ทุกคนเป็นฮีโร่ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ
ถ้าเป็นฮีโร่แล้วก็ต้องออกมาช่วยป้องกันโลกสิและก็อยากสร้างสีสัน
รอยยิ้มให้กับผู้คนที่อยู่ในภาวะตึงเครียดแบบนี้ด้วยนะคะ
สไปเดอร์แมนสองรุ่นสองวัยสองขนาดเนี่ยนะคะเอาไม่ต่างจากสมุทรสาครเมื่อวานนี้
ซุปเปอร์ฮีโร่เขาก็ไปปฏิบัติหน้าที่ที่นั่นเหมือนกันลักษณะคล้ายกันค่ะ
ฆ่าเชื้อเพื่อชาติ เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยนะคะเขาแต่งกายด้วยชุดซุปเปอร์ฮีโร่
ไอรอนแมนแบทแมนทอเทพเจ้าสายฟ้าซุปเปอร์แมน
มาทำไมมาพ่นยาฆ่าเชื้อสกัดโควิด
จุดที่เขาไปพ่นคือถนนนรราชอุทิศซอยเทศบาลแปดตำบลมหาชัย
คนที่พบเห็นนะโดยเฉพาะเด็กเขาให้ความสนใจ
บางคนเห็นแล้วก็สร้างรอยยิ้มอารมณ์ดีมากขึ้นเครียดน้อยลง
เพื่อป้องกันเชื้อโรคอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นการสร้างรอยยิ้มในช่วงที่หลายคนเครียดนะ